หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็ได้เปิดเผยความรู้สึกค่ะในปฏิบัติการที่ออกไปค้นหา
ทางด้านของผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่สี่แล้วก็ทหารอีกสี่นาย
ประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกนะคะ
โดยเตรียมที่จะตั้งสารเพียงตาในบริเวณดังกล่าวค่ะ
นายพรเทพเจริญสืบสกุลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยถึงการปฏิบัติภารกิจ
ในการค้นหาพลตรีนพพรเรือนจันทร์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สี่
และนายทหารอีกสี่นายที่ประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก
ขณะเดินทางกลับจังหวัดพิศนุโลกจนเสียชีวิต
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ทราบจุดพิกัดที่ชัดเจน
ช่วงค่ำของวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ก็มีการนำกำลังค้นหาทหาร
ทั้งห้านายตามจุดสัญญาณมือถือบริเวณกิโลเมตรที่สี่สิบหกค่ะ
ห้ามหยุดพักโดยเด็ดขาดจนกว่าภารกิจจะเสร็จสิ้น
ต่อให้เหนื่อยต่อให้ท้อแค่ไหนก็อย่าหยุดครับ
กรณีฉุกเฉิน แม้ว่าระยะทางจะยากลำบากท้องฟ้าปิด
เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติภารกิจนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมดก็หวังว่าจะเจอทหารทั้งห้านายโดยเร็ว
ที่ทีมค้นหาจะเข้าไปถึงพื้นที่เกิดเหตุ
และได้พบซากเฮลิคอปเตอร์ห่างจากหอเรดาร์กองทัพอากาศ
แล้วก็ได้พบร่างไร้วิญญาณของทหารทั้งห้านายในภายหลัง
นายพรเทพเล่าต่อว่าตอนนี้ได้หารือกันเบื้องต้นกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพื่อเป็นที่กราบไหว้เคารพของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
เวลาเดินทางผ่านขณะที่ลาดตระเวนเฝ้าระวังตามภารกิจค่ะ